เอาล่ะมาเดี๋ยวพาไปสักการะนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวง

ทางจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปแสวงบุญนะคะ
ด้วยการสุ่มตรวจร้านจำหน่ายอาหารค่ะ
แล้วก็พบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานไร้สารปนเปื้อนนะคะ
นางการเปรมปรีชิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
พร้อมคณะแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
นำเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจการปนเปื้อนในอาหาร
ภายในงานนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวง
อำเภอเขาคิชกูธประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้จำหน่ายอาหาร
มีการพัฒนาสถานประกอบการให้ถูกหลักสุขาพิบาลอาหาร
สะอาดปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนนั่นเองนะคะ

ใช่แล้วค่ะจากการสุ่มตรวจอาหารแปดสิบสองตัวอย่าง
ไม่พบการปนเปื้อนร้อยละ เก้าสิบหกจุดสาม ค่ะ
สุ่มตรวจภาชนะใส่อาหาร แปดสิบสี่ ตัวอย่าง
ไม่พบการปนเปื้อนร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้า ค่ะ
และสุ่มตรวจมือผู้สัมผัสอาหารนะคะ สี่สิบสอง ตัวอย่าง
ไม่พบการปนเปื้อนร้อยละ แปดสิบสามจุดสาม ค่ะ
ผลการสุ่มตรวจถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี

เพื่อเป็นเครื่องการันตีแก่ผู้ประกอบการ
ในการช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักท่องเที่ยว
และผู้แสวงบุญจากทั่วประเทศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกด้วยว่า
เพื่อเป็นการที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี
ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญ
เดินทางไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวง

จากรอยยิ้มแล้วก็มิตรมัยตรีแล้วนะคะ
ทางจังหวัดยังให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ทั้งเรื่องที่พักต้องสะอาดสะดวกราคาเป็นธรรม
ของฝากของที่ระลึกต้องมีคุณภาพที่ดี
ส่วนอาหารก็ต้องสะอาดและรสชาติอร่อยด้วย
ซึ่งงานนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวงนะคะ
จะมียาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมค่ะ
ก็สำหรับเขาคิชกูลเนี่ย
ประชาชนส่วนใหญ่ก็นิยมไปนะครับไปขอพร
เขาบอกว่าเขาคิชกูธเนี่ยถ้าจะไปขอพร

แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีตั้งแต่ตอนที่จุดสตาร์ทเริ่มต้น
แล้วก็เดินขึ้นไปถึงบนยอดเขาเนี่ยนะครับ

แล้วจะสมหวัง เดินนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะและที่สำคัญคือเขาคิชฌกูฏไม่ได้เปิดให้เข้าตลอดเวลาไม่ได้เปิดให้ขึ้นตลอด ใช่อันนี้ก็คือถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ มีช่วงเวลาของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปิดให้เข้าไปชมไปน
การคนก็เลยเยอะก็จะมีเรื่องวุ่นวายโกลหนตามมาด้วยนะคะ
แต่ว่าก็เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่เราคนไทยก็นิยมกันค่ะ